มีการโพสต์คลิปคลิปหนึ่งเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลระยอง
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่เถียงกันกับญาติคนไข้

ทีนี้ญาติผู้ป่วยคนอื่นเนี่ยนะปูเสือ

บางคนก็นอนพักผ่อนรอผู้ป่วย
แต่ทีนี้รอปภห้ามนั่ง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นคำสั่งมาจากเบื้องบน
เดี๋ยวดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
นะฮะมันก็เป็นการสะท้อนเรื่องของโรงพยาบาลนะครับ
บางทีญาติผู้ป่วยเขาไม่มีที่รอผู้ป่วยไงคุณ

บางคนก็ไปกางปูเสือ
เอากระดาษหนังสือพิมพ์เอากระดาษหนังสือพิมพ์ปูบ้างแบบนี้
แล้วเนี่ยรอปภเขาก็อยู่ตรงทางเดินระหว่างตึก
แล้วก็มีการเถียงกันกับผู้หญิงเสื้อสีเหลือง
คงเป็นญาติผู้ป่วยนี่แหละค่ะลั่นโรงพยาบาลเลย
ทีนี้คุณผู้ชมพอคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะในเพจ

พูดถึงระบบระเบียบของโรงพยาบาล

ก็มีคำตอบมานะโรงพยาบาลประยองจังหวัดระยอง
ถูกต้องแต่ทีนี้ค่ะฟังมาให้ถึงตรงนี้
เราหาคำตอบให้เพราะว่าเราก็ติดต่อไป

ล่าสุดทางด้านในแพทย์ชัยสิทธิเทพชาตรี
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชี้แจงเลยนะ

ฟังดีนะคะคุณผู้ชมผอบอกบอกว่า
มีการห้ามญาติมาปูเสือนั่งตรงนี้จริง
ฟังต่อนะเป็นความหวังดีของทางโรงพยาบาล
เพราะว่ากลัวว่าญาติคนป่วยจะได้รับอันตราย

อันหนึ่งเลยพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่ใกล้กับเขตก่อสร้าง
อันนี้หนึ่งแล้วนะกลัวพวกว่าเศษ ใช่อันนี้หนึ่งละสองตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ วัสดุมันจะตกลงมาใส่หัว
กับห้องตรวจวัณโรค ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็กลัวไงว่าเอ๊ะมันจะถ้าเกิดญาติมานั่งตรงนี้มันจะปลอดภัยไหมมีโอกาสจะติดวัณ ครับ
โรคไหม แต่เหตุผลเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ
คือห้องตรวจเชื้อวรรณโรค

พอโรงพยาบาลบอกห่วงสองเรื่องนี้ สองเรื่องนี้
ก็เลยบอกว่ารอปภคอยไปดูแลละกัน
แล้วก็คอยไปบอกกับญาติผู้ป่วยนะถ้าเกิดเขาจะมาปูเสือนั่งกันตรงนี้
แต่คุณ ต่อให้ไม่ปูเสือม้าหินอ่อนมันก็อยู่ตรงนั้นไหม
เออ ครับ เออคือคนก็มานั่งม้าหินอ่อนอยู่ดี
ทีนี้ค่ะ ก็ใช่ไงค่ะ แล้วก็จะได้รับเชื้อวัณโรค
ทีนี้พอมันเป็นปัญหาโรงพยาบาลเขาก็เลยพยายามหาทางแก้ไขปัญหา
บอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปกับวัดประดู
เพื่อขอสถานที่ให้กับญาติผู้ป่วยได้มานั่งพักได้มานั่งรอ
คือมันอยู่ใกล้กันแล้วโรงพยาบาลจะออกบัตรให้กับญาติ
เพื่อให้ญาติเอาบัตรนี้ไปติดต่อกับทางวัดจะได้ไปรออยู่ที่วัด

ความจำเป็นต้องรอผู้ป่วยก็ต้องไปพักอาศัยอยู่ที่วัด
ถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าการก่อสร้างตรงนั้น
มันเสร็จแล้วก็จะให้กลับมาใช้สถานที่ได้ตามปกติ
แปลว่าถ้าเกิดก่อสร้างเสร็จวรรณโรคมันจะไม่เล็ดลอดออกมาใช่ไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวพอก็ต้องไปดูเรื่องของห้องวรรณโรคเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พอบอกว่าอาจจะจัดเก้าอี้หินอ่อนไว้เพิ่มเติม
แล้วก็ตอนนี้จะมีจุดที่ให้บริการให้ผ่อนคลาย
ก็จุดร้องคาราโอเกะอะไรอย่างนี้จะจัดในโรงพยาบาลด้วยเลย
แต่ว่าทางผอบอกว่าขออภัยด้วยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
มันอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดพลาดเรื่องของการสื่อสารกัน